หลังจากที่สบคค่ะคุณผู้ชมมีการออกข้อกำหนดออกมาใช่ไหมคะ

เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยว่า ห้า จังหวัด
ก็คือสมุทรสาครระยองชนบุรีจันทบุรีตราด
ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
คุณดูนะใครที่จะออกจากจังหวัดห้าจังหวัดเหล่านี้นะ
พี่น้องในห้าจังหวัดเหล่านี้ท่านต้องไปขออนุญาต ในพื้นที่ก่อน
มันจะไม่เสี่ยงมากขึ้นเหรอ นั่นสินั่นสิคือชาวบ้านเขาก็ปวดหัวนะคะ
เราเห็นภาพแบบนี้เราก็ปวดหัวกลัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าไปดูก่อนค่ะบรรยากาศที่แรกเลย
จุดกำเนิดของของโรครอบสองนะคะจังหวัดสมุทรสาครประชาชนจำนวนมากค่ะ
รอไปทำหนังสือขออนุญาตออกนอกพื้นที่กันแน่นที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
คือเขาก็ต้องการไปทำงานไงคุณบางคนอยู่สมุทรสาครก็จริงแต่ต้องไปทำงานในพื้นที่ใกล้เคียง
ก็เลยทำให้นายนัทพัฒน์เอ็มอ่อนในอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
ต้องชี้แจงแบบนี้บอกว่าหนังสือรับรองเนี่ย มีสามส่วนด้วยกันนะ
คือส่วนแรกผู้ประกอบการให้ใช้แบบฟอร์มที่กำหนดให้ไปกรอกชื่อบริษัท
ไปส่งของที่ไหนกลับเมื่อไหร่บันทึกไว้
เพื่อให้แต่ละจังหวัดที่ผ่านการตรวจสอบกลุ่มนี้
รวบรวมเอกสารส่งอำเภอเพื่อเก็บเป็นข้อมูลได้
กลุ่มที่สองประชาชนที่เดินทางไปทำงานนอกเขตค่ะ
มีแบบฟอร์มเช้าไปเย็นกลับออกให้ครบนะคะ
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมไม่ต้องขอทุกวัน
เพราะเขากำหนดใช่ไหมคะว่าใครที่ต้องการออกนอกพื้นที่เนี่ย
คือควบคุมสูงสุดเนี่ยไอ้มาตรการนี้เขายาวไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกรา
เพราะฉะนั้นไม่ต้องขอทุกวันกรอกแบบฟอร์มครั้งเดียวเลยนะคะ
ประชาชนที่มีธุระจำเป็นเช่นมีงานศพงานแต่งต่างถิ่นก็มาขอได้เป็นกรณีกรณีไปนะคะ
อกจากนี้ยังสามารถไปขอได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
หรือเทศบาลได้เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะอำเภอเท่านั้น
ไปนะคะประกาศประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เฉพาะอำเภอเท่านั้น
กำนันที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่เทศบาลท่านก็ไปขอได้
ก็ต้องประกาศให้มันชัดเจนสิถูกไหมชาวบ้านเขาไม่รู้นี่

เขาก็ต้องแห่กันไปแบบนี้ภาพมันก็เห็นอย่างนี้แหละ

แน่นอนคุณผู้ชมบรรยากาศไม่ต่างกันหรอก
ประชาชนก็เดินทางไปรอการกรอกข้อมูล

นะเพราะอะไรต้องการจะกลับบ้านเกิดแล้วกลับภูมิลำเนาแล้วไม่อยู่แล้ว
บางคนก็ต้องการจะไปทำธุระต่างจังหวัด
ที่นี่ก็มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจอุณหภูมิสวมหน้ากากอนามัย

กังวลเหมือนกันว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ

ส่วนที่อำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
มีประชาชนมารอขอหนังสือรับรองกันตั้งแต่ช่วงค่ำ
ของวันที่หกมกราคมคุณผู้ชมดูภาพเลยฮะ
จนเช้านะ เช้าก็ยังมีคนมาต่อแถวกันอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแจ้งความจำเป็นบอกว่า
ต้องเข้ากรุงเทพมาทำงานนะครับหลายรายเลยเกิดอาการท้อเพราะว่ากว่าจะได้หนังสือเนี่ยนะฮะ

ที่ว่าการอำเภอแห่กันไปขอหนังสือเดินทาง
เพื่อต้องการที่จะออกจากนอกพื้นที่ก็คือจังหวัดตราด
แต่ว่าคือสิ่งที่ตามมาก็คือต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการที่จะไป
เห็นไหมฮะเนี่ยไปตรวจสอบไปช่วยอำนวยความสะดวก
แล้วก็มาต้องกรอกเอกสารแบบนี้ค่ะ
แต่เขาก็จัดเรื่องของมาตรการควบคุมโรคได้ดี
เห็นไหมคะมีพาทิชั่นกั้นเก้าอี้ก็วางห่างกันนะคะสองเมตร
ทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
เอาล่ะแต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ท่านค่ะถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัด
ที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดพิเศษเลยเนี่ยนะคะ
ท่านไปที่อำเภอไปที่กำนันไปที่ผู้ใหญ่บ้านไปที่เทศบาลได้
อย่าไปอำเภออย่างเดียวนะคะไปได้ทุกที่
สมุทรสาครมรยองชนบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราดนะ
ส่วนจันทบุรีเนี่ยเมื่อวานก็มีคนไปทำหนังสือ
เพื่อขอหนังสือรับรองเหมือนกันวันแรกคนก็ไปเยอะ
มันก็มีหลายภาคส่วนแล้วครับบางคนต้องการไปทำงานต่างจังหวัด
ทำธุระส่วนตัวนะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีข้อติดขัดอะไร
แต่ขณะที่มีผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการขนส่งสินค้า
คือจันทบุรีเขาก็จะมีพวกสวนผลไม้ใช่ไหมเครื่องเทศมันก็ปลูกในจันทร์นั่นแหละ
แต่มันต้องออกไปส่งขายตามต่างจังหวัด
มีพนักงานขายมีเซลล์อะไรแบบนี้มันต้องเดินทางไปเช้าเย็นกลับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็สับสนในการให้ข้อมูลที่มันไม่ชัดเจน
แนวทางในการปฏิบัติระหว่างต้นทางกับปลายทางไม่เหมือนกัน
คนปฏิบัติอย่างประชาชนก็งงว่าเอ้าทำยังไง
ปลายทางบอกอย่างไอ้ต้นทางบอกอย่างแล้วต้องทำยังไงกันแน่
ไอ้หนังสือรับรองอันนี้มันครอบคลุมกี่วันกันแน่
หรือมันต้องขอวันต่อวันในการเดินทางไปกลับอะไรแบบนี้
ทำให้หลายคนก็เดินทางลำบากมันสับสนนะต้องเสียเวลา
เพราะว่าการไปส่งของเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วอะไรแบบนี้
เอาให้มันเคลียร์แล้วกันสำหรับการขอแบบนี้นะทั้งต้นทางปลายทางนะ
แล้วประเด็นที่คุณพูดเนี่ยเป็นประเด็นนะว่าเวลาไปส่งของเนี่ยเขาก็ต้องแข่งกับเวลาถูกไหม
แล้วครั้งก่อนที่ระบาดรอบแรกเนี่ยก็มีคนที่ขับรถส่งของแล้วเขาก็แบบนี้ค่ะ
ทำงานแข่งกับเวลาแล้วไปประสบอุบัติเหตุไง
มันก็มีคือทุกอย่างมันต้องชัดเจนเนาะ

ก็ในเมื่อจะแอปจะแอปกันแล้วไอ้เนี่ยทำไมมันทำลงแอปไม่ได้

ทำลงแอปไม่ได้ราชการตรวจสอบแล้วก็ส่งกลับมาเวลาเจอเจ้าหน้าที่ก็ยื่นให้เขาดู

มันก็ใส่ไปในส่วนหนึ่งของไทยชนะหมอชนะ

แล้วข้อมูลที่รวมกันมันจะแบบเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย
ธนาคารเขายังแบ่งเซคชั่นได้เลยโอนเงินทำนู่นทำนี่
และอันนี้ถ้าจะแบบว่าผมสมมุตินะหมอชนะแล้วมีสักส่วนหนึ่งบอกว่า
ขอหนังสือรับรองการเดินทางแล้วก็เข้าไปกรอก
กรอกเสร็จปั๊บเจ้าหน้าที่ก็อนุมัติมา

ส่งไปในนี้เสร็จก็เวลาเจ้าหน้าที่ตรวจก็เปิดดู

แต่สุดท้ายก็ต้องไปขอหนังสือก็ต้องไปรวมกลุ่มกันอยู่ดี

ไม่ใช่ว่าแกะตรงนี้แล้วก็ไปผูกตรงนี้ผูกตรงนี้แล้วก็ไปแกะตรงนี้โอ้ตาย